เป็นนักกีฬาฟรีรันนิ่งระดับโลก
Free running เราชอบไอเดียที่แบบว่า
เราข้ามกำแพงที่สูงมาก

ยังปีนอยู่เลย

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว